คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเรื่องหญิงไก่กันหน่อย
เป็นข่าวใหญ่ที่คุณผู้ชมสนใจติดตามมาอย่างต่อเนื่อง
ส่งข้อความมาถามกันทุกวัน
ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันตลอดนะคะ
หญิงไก่นอนคุกเมื่อวานนี้
เพราะว่าทางศาลไม่ได้อนุญาตให้ประกันตัวนะคะ
เกรงว่าจะหลบหนีเพราะว่าโทษที่แจ้งข้อกล่าวหาไปนั้น
มีโทษที่ค่อนข้างสูง
ข้อหานักก็คือแจ้งความเท็จ
แล้วก็พยายามที่จะทำให้ผู้อื่นต้องรับโทษทางอาญา
ค่ะ สองก็คือหมิ่นสถาบันเบื้องสูง อืม
ก็คือพยายามค้ามนุษย์
แต่หญิงไก่ยังคงตะโกนนะคะ
ยืนยันว่าตัวเองไม่มีความผิดอะไร

ทางทนายความของหญิงไก่ก็ถอนตัวจากการเป็นทนายด้วยนะ
แล้วก็มาให้ข้อมูลที่น่าสนใจเหมือนกัน

หญิงไก่ยังคงตะโกนบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ผิด

พี่ไก่พี่ไก่ยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองหน่อย
แน่นอนแน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอน เนี่ยคุณผู้ชม

คือสื่อถามว่าแน่ใจหรือเปล่าว่าตัวเองไม่ผิด

อืม แต่ก็นอนคุกแน่นอน
หลายคนก็นอนก็นอนนอนแน่

เจ้าหน้าที่ราชธรรมก็ควบคุมตัว
นางมนตายกรัตนการหรือหญิงไก่
ผู้ต้องหาแจ้งความเท็จ

และแอบอ้างสถาบันตามมาตรา ร้อยสิบสอง

คดี แล้วก็นำตัวขึ้นรถ

ไปที่สถานทันทสถานหญิงกลาง

มีอัตราโทษสูงประกอบกับ
ทำให้เสื่อมเสียสถาบันอันเทิดทูล

ค้านการประกันตัวด้วยนะคะ

มันมีจังหวะหลังจากที่เจ้าหน้าที่
พิมพ์ลายนิ้วมือหญิงไก่เสร็จเรียบร้อยนะ

คุยในลักษณะที่ว่าให้โอนเงินห้าล้าน

ผู้สื่อข่าวก็รออยู่หน้าห้องน้ำพยายามจะสัมภาษณ์

แล้วก็เดินเข้าไปในห้องพนักงานสอบสวน
อันนี้จากจุดในห้องพนักงานสอบสวนนะ

ตำรวจก็นำตัวหญิงไก่ไปตรวจค้นที่คอนโดมิเนียม

พยานหลักฐานเพิ่มเติมที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
ผู้สื่อข่าวก็รายงานอีกบอกว่า
คือผู้สื่อข่าวไปรอเป็นร้อยคนเลย

หญิงไก่ไม่ยอมลงจากรถตำรวจนะ

สุดท้ายยอมลงมาจากรถ

ตำรวจต้องจูงมือเกาะแขนตำรวจออกมาเลย

แต่หญิงไก่ให้ผู้สื่อข่าว
ภาพช่องหนึ่งเข้าไปช่องเดียวเท่านั้น

สุดท้ายเนี่ยก็พบ
หนังสือเดินทาง สิบเก้า เล่ม
เป็นหนังสือเดินทางข้าราชการ

หนังสือเดินทางสำหรับประชาชน สิบแปด เล่ม

นายธนบดีเสประธานนท์

ถอนตัวจากการเป็นทนายความให้กับหญิงไก่

ผิดสัญญาไม่ส่งมอบ

อ้างบอกว่ามีอุปกรณ์บันทึก

รายการทรัพย์สินที่ถูกขโมยไปด้วยค่ะ

คือไม่สามารถหาข้อเท็จจริงอะไรจากหญิงไก่ได้อะ

หญิงไก่บอกว่าเดี๋ยวให้ค่าจ้างทนาย
ล้านหนึ่ง เดี๋ยวให้เงินเลยล้านหนึ่ง

เพราะว่าข้อมูลที่ได้จากหญิงไก่มัน

มันเหมือนข้อมูลวนไปวนมาข้อมูลดูงง

ทนายเลยผมถอนตัว ถอนตัวแล้วนะคะอืม

การปราบรามบอกแบบนี้ค่ะบอกว่า
การแจ้งข้อกล่าวหาก็เป็นไปตามที่

ประภาวันใจกล้าหรือน้องก้อยและครอบครัว

นางสาวกาบแก้วสัญชาติลาว
และนางสาวสุกัญญาสิริม่วง

เข้าแจ้งความพร้อมกับมีการ
สอบปากคำพยานสี่ปาก

ก็พบข้อมูลว่าหญิงไก่
เคยพูดพาดพิงสถาบัน

หญิงไก่ให้เข้าพบพนักงานสอบสวน

พบ สิบเอ็ด กรกฎาคมแต่หญิงไก่บอกว่าอยากจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ขอพบก่อนเลยพบก่อนกำหนดเลย
สุดท้ายก็ต้องนอนคุกเลยเมื่อวานนี้นะคะ